เมื่อวานนี้หลายพักทยอยเปิดนโยบายหาเสียง

คนที่จะมาเป็นนายกรัฐมนตรีของแต่ละพักแล้วนะคะ
ซึ่งพักพลังประชารัฐถูกจับตามองมากที่สุดเลย
ว่าตกลงแล้วจะมีใครบ้างที่ติดโผล่สามรายชื่อ

หนึ่งในนั้นมีชื่อของนายสมคิตจาตุศรีพิทักษ์ด้วย
เพราะถ้าหากว่าเป็นชื่อพลเอกประยุทธ์
เดี๋ยวก็มีคนหาว่าจะสืบทอดอำนาจอีกค่ะ
อันนี้ยืนยันตามที่พวกเราทุกท่านทุกคน

ไม่เป็นการสืบทอดอำนาจแน่นอน

พวกเราก็เห็นว่าพรรคพลังประชารัฐเกิดมาได้อย่างไร

เพราะฉะนั้นไม่ใช่เรื่องของการสืบทอด

พร้อมด้วยนายสุวิทย์เมสินทรีย์รองหัวหน้าพักเนี่ย

โดยชูนโยบายพันธกิจสามด้านค่ะ

โดยพักมีการติดประกาศที่ทำการพัก

และสมาชิกพักให้ร่วมเสนอชื่อบุคคล
ที่เห็นสมควรจะเป็นนายกรัฐมนตรี

ประธานยุทธศาสตร์การเลือกตั้งพักเพื่อไทยบอกว่า
นายกรัฐมนตรีครบทั้งสามรายชื่อแน่นอน

หลังวันศุกร์ที่แปดกุมภาพันธ์
เพราะฉะนั้นอดใจรอกันหน่อยค่ะ
ที่จะสามารถดำเนินการให้เกิดการแก้ไขปัญหาในแต่ละจุดของประเทศได้นะคะเป็นผู้ที่สามารถประสานงานได้เป็นผู้ที่สามารถที่จะ บริหารจัดการต่อปัญหานั้นๆได้
ก็จะไม่ทำให้คนผิดหวังแน่นอน
หนึ่งในชื่อตัวเต็งการเป็นแคนดิเดตนายก
ก็คือนี่แหละค่ะนายชัชชาติสิทธิพันธ์

ก็บอกว่าก็ยังไม่รู้หรอกว่าใครจะเป็นบุคคล
ที่จะได้ขึ้นเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของภักดิ์เพื่อไทย

ว่าจะอยากให้เขาเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไป

เบื้องต้นคิดว่าน่าจะได้รับผิดชอบ
งานด้านโครงสร้างพื้นฐานแล้วก็เศรษฐกิจของพรรคเท่านั้นแหละ

ส่วนพักการเมืองที่ออกมาเรียกร้องให้กรกตและฝ่ายที่เกี่ยวข้อง
ออกประกาศกำหนดจุดติดป้ายหาเสียงให้ชัดเจน
ทบทวนเงื่อนไขการหาเสียงทางอิเล็กทรอนิกส์

นายอภิษฎเวชาชีวะหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัต
เขาก็ยืนยันบอกว่ามีการพูดคุยกับสมาชิกแล้ว
ว่าให้เก็บป้ายที่ติดตั้งไว้ตามพื้นที่ต่างออกซะ
เรื่องนี้นางสาววิชุดาเมคานุวงศ์พอกรกตของกรุงเทพ
ก็บอกให้ผู้สมัครที่ติดป้ายหาเสียงแล้วเนี่ย
เอาป้ายออกภายในห้าวันนับจากนี้
ก็ยังอยู่ระหว่างประสานงานกับประหลัดกรทมอยู่ค่ะว่า
จะกำหนดให้พื้นที่ไหนเป็นพื้นที่เหมาะสม
ซึ่งเขาบอกว่าสัปดาห์หน้าเดี๋ยวจะมีความชัดเจนเรื่องพื้นที่การติดป้าย
ซึ่งจากการส่งฝ่ายสืบสวนลงพื้นที่ก็เขาเห็นว่ามีการติดตั้งป้ายมาเยอะแล้วนะคะ
ก็ต้องประสานสำนักงานเขตต่างให้ช่วยดูแลด้วย
ถ้าไปเจอที่ไหนก็ช่วยกันปลดออกก่อนเพราะว่ามันผิดพระราชบัญญัติรักษาความสะอาดค่ะ
ด้านนายอิทธิพรบุญประคองประธานกรกตก็ได้ลงนามแต่งตั้ง
กรกตและผู้อำนวยการกรกตประจำเขตใน เจ็ดสิบหก จังหวัด
และกรุงเทพมหานครรวม สามร้อยห้าสิบ เขตเลือกตั้งทั่วประเทศ
มีผลวันนี้นะคะ ก็จะพิจารณาเลือกประธานกกตประจำเขตกันเองให้เร็วที่สุด
เพื่อให้ผู้อำนวยการกรกตประจำจังหวัดชี้แจงทำความเข้าใจถึงภารกิจต่าง
จะได้พร้อมเปิดรับสมัครสอสอที่จะเปิดกันในวันที่ สี่ถึงแปด กุมภาพันธ์นี้
กำหนดให้มีการเปิดลงทะเบียนขอใช้สิทธิ์เลือกตั้งนอกเขตเลือกตั้งและนอกเขตจังหวัด
ระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด มกราคมถึง สิบเก้า กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ด้วยค่ะ